คุณผู้ชมพามาติดตามเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่ปัตตานี
เพราะว่าช่วงกลางดึกที่ผ่านมาประมาณตีสาม
เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจปัตตานีนะฮะไปพบว่ามีผู้ก่อความไม่สงบนะครับ
รายเข้าไปหลบซ่อนในรีสอร์ทริมทะเลแห่งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะปิดล้อมเข้าไปขอตรวจค้น
แต่ปรากฏว่าผู้ก่อความไม่สงบเนี่ย
ยิงสวนกลับมาทำให้เกิดเหตุปะทะกัน
จากปะทะแล้วมีความพยายามในการเจรจา
แต่ไม่เป็นผลจึงเกิดการปะทะกันขึ้นถึงเจ็ดรอบ
นะครับคุณผู้ชมไปดูคลิปวินาทีการปะทะกันนะฮะ

ถ้าเกิดตอนนี้ยังไม่กล้าแสดงก็ส่งเสียงมาก่อนนะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยทางเจ้าที่เนี่ย
พร้อมที่จะเข้าเข้าไปรับตัวน้องนะ

น้องตอนคือว่าตอนนี้น้องยังไม่ยังคือน้องน้องยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยออก
โอ้โหนี่แหละฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางดึก
จนกระทั่งถึงเช้าถึงสายวันนี้
อย่างที่บอกไปกลางดึกก็ปะทะรอบแรกไปแล้ว
หลังจากนั้นมีความพยายามเจรจาสลับกันไป
แล้วเกิดมีการยิงปะทะขึ้นอีก
จนกระทั่งฟ้าสางแล้วก็ยังปะทะกันอยู่นะครับ
คือเหตุการณ์นี้นะฮะตั้งแต่เวลาตีสามที่ผ่านมานะครับ
ทางด้านของผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีนะฮะ
พลตรีคมกริจรัตนฉายานะครับ
ได้รับรายงานจากทางด้านของผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ

ว่าพบกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบสามราย
เข้ามาหลบซ่อนตัวภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลตะโละสมิแลอำเภอยะบริ่งจังหวัดปัตตานีนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่มีความพยายามที่จะเข้าขอตรวจค้น
แต่ปรากฏว่าคนร้ายที่หลบซ่อนอยู่ข้างในรีสอร์ท

ทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็มีการประสานกำลังร่วมกันสามฝ่าย
ทั้งทหารทั้งตำรวจทั้งทหารพรานที่สี่สิบสามด้วยนะฮะ
ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่มาปิดล้อมในพื้นที่รีสอร์ทแห่งนี้เอาไว้นะครับ
สถานการณ์ยังไม่มีท่าทีว่าจะยุตินะครับ
ยังมีการยิงปะทะกันถึงเจ็ดครั้ง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ยุติการเจรจาก่อน
เนื่องจากเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัย
ก่อนจะประสานผู้นำศาสนาและผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่
เดินทางมาเพื่อเจรจาจับกับคนร้ายให้ออกมามอบตัวซะนะฮะ
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับหรือว่าไม่มีใครออกมามอบตัวแต่อย่างใด
โดยเจ้าหน้าที่ได้กันพื้นที่โดยรอบในรัศมีหนึ่งกิโลเมตร
ห้ามบุคคลอื่นเข้าออกเพราะว่าถือว่าเป็นพื้นที่อันตรายแล้ว
แล้วก็ใช้ปฏิบัติการแบบนี้ครับ
ก็คือยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปภายในบ้านพักจำนวนหลายลูก
เพื่อหวังให้คนร้ายสำลักควันแล้วก็วิ่งออกมาข้างนอก
แล้วก็จะทำการจู่โจมจับกลุ่มเพื่อเลี่ยงการสูญเสีย
แต่ปรากฏว่าคนร้ายไม่ยอมจำนวนนะครับ
ยังใช้อาวุธปืนยิงสวนกลับมาเป็นระยะ

เปิดเผยว่าการดำเนินการปิดล้อมครั้งนี้
เนื่องจากการติดตามคนร้ายกรณียิงแล้วเผาพ่อค้าสามศพ
ซึ่งสามศพนั้นนะฮะก็เป็นพ่อเป็นลูกสาวแล้วก็หลานชาย

ขณะที่ทั้งสามคนเดินทางด้วยรถยนต์
ไปขายของในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
เหตุการณ์เกิดขึ้นในอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็จากการติดตามความเคลื่อนไหวของคนร้ายกลุ่มนี้
ก็ทราบว่าหลังเกิดเหตุในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเนี่ย
ก็มีการหลบหนีเข้าไปในหลายพื้นที่
โดยมีแนวร่วมในพื้นที่แต่ละพื้นที่
คอยให้ความช่วยเหลือด้วยนะครับ
และเมื่อเจ้าหน้าที่ทราบข่าวก็ได้จัดกำลังเข้าทำการปิดล้อม

และคนร้ายมีการยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อน
จึงได้มีการยิงตอบโต้กันนะครับ
แต่ก็ยังไม่ทราบความสูญเสียของฝ่ายคนร้ายนะฮะ
ซึ่งเบื้องต้นเชื่อว่าหนึ่งในคนร้ายน่าจะเป็นนายอำลันมะหิเละ
อายุ สามสิบหก ปี ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีหมายจับ สี่ หมายด้วยกันนะฮะ

เจ้าหน้าที่ยังคงปิดล้อมแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอน
จากเบาไปหานักโดยการเจรจาตามนโยบายของแม่ทัพภาคที่สี่นะครับ

ใช่ตอนนี้ก็ยังปิดล้อมรีสอร์ทอยู่เลยนะคะ
ใช่ฮะตั้งแต่ตีสามมาจนถึงตอนนี้นะฮะ

แล้วก็เตรียมที่จะโอบล้อมจับคนร้ายครั้งนี้ให้ได้นะครับ